ฝนแบบนี้ถ้าใครยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน น้ำตกเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งที่น่าสนใจ เพราะช่วงนี้น้ำตกจะมีความสวยงามเป็นพิเศษ และวันนี้เราเลยจะพาไปล่องเรือ เดินป่า ตามหาราชาแห่งน้ำตกไทย ในดินแดนแห่งน้ำตกอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ประตูสู่น้ำตกที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศ
ไทย แถมยังยิ่งใหญ่ติดอันดับ หก ของเอเชีย และน้ำตกที่เราพูดถึงนั่นก็คือ น้ำตกทีลอซู
แต่ก่อนจะไปชมความอลังการของสายน้ำที่น้ำตกทีลอซู เรามาล่องเรือยาง ผจญภัยกลางลำน้ำแม่กลอง ชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ที่เขียวขจี ธรรมชาติที่สวยงาม อากาศเย็นสบายกันก่อน
เมื่อล่องเรือยางมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็จะพบกับจุดไฮไลท์ของการล่องเรือยางแห่งแรก ที่มาต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่กับน้ำตกสายฝน หรือน้ำตกทีลอจอ
น้ำตกที่มีลักษณะคล้ายกับสายฝนที่ไหลลงมาจากหน้าผาสูงทำให้บริเวณโดยรอบชุ่มชื่นและมีพืชพันธุ์ขึ้นปกคลุมเขียวขจีตลอดทั้งปี
ชื่นชมความสวยงามที่ธรรมชาติมอบให้ได้เพียงอึดใจ มองถัดไปข้างหน้าก็จะได้เชยชมความมหัศจรรย์ของน้ำตกสายรุ้ง
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าจดจำ ต้องกะเวลาในการมาให้ดี เพราะสายลุงจะเกิดในช่วงเวลาประมาณ เก้า โมงถึง สิบ โมงเท่านั้น
ล่องเรือเสร็จก็ขึ้นฝั่งมานั่งรถต่อเข้าไปที่ตัวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้งผาง
หลังจากนั้นเดินเท้าต่อไปครึ่งชั่วโมงที่ปัจจุบันมีเส้นทางที่สะดวกสบาย
และแล้วเราก็ได้พบกับภาพอลังการของน้ำตกทีลอซู
ไอน้ำที่ฟุ้งกระจายปลิวมาปะทะหน้าต้อนรับทุกคนที่มาเยือน
สายน้ำที่ไหลหลั่งลงมาจากหน้าผาสูงอย่างบ้าคลั่งท่ามกลางผืนป่ามีละอองน้ำที่เย็นสบายผสมกับแสงสีทองของดวงอาทิตย์
เป็นความมหัศจรรย์ที่ชีวิตหนึ่ง
ควรมาเห็นด้วยตาตนเองจริง
นับว่าเป็นการเดินทางที่คุ้มค่ามากจริง
เชื่อเลยว่าถ้าหากใครได้มาสัมผัสความสวยงาม
และความมหัศจรรย์ของน้ำตกทีลอซูแห่งนี้
จะต้องรู้สึกโชคดีไปตามกันแน่นอน